คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้นะฮะ
เมียก็ขายของแต่ระแวงลูกค้า
เมื่อไหร่เมียคุยกับลูกค้าปั๊บ
นี่ชู้ใช่ไหมชู้ใช่ไหม
นะฮะบุกไปทำร้ายนะครับ

เวลาฮะนะครับคุณลูกค้าใหม่

คือภาพได้เล่าเรื่องแล้วล่ะนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมานะครับ
ทีมข่าวพบกับคุณสิรินดาหรือว่าคุณนัทอายุสามสิบหกปีโอ้โหแผล
เบ้าตาขวาม่วงเชียวจากการถูกสามีซ้อม
แล้วกระดูกกรามนะฟันกรามนี่แตก
หลังเกิดเรื่องเธอต้องไปนอนโรงพยาบาลอยู่หนึ่งคืนครับ
คุณนัทเล่าบอกว่าอยู่กินกับนายวิริยวุฒิหรือว่าปุ่นอายุสามสิบสามปี
สามีมาเก้าปีแล้วฝ่ายชายเป็นช่างศักดิ์ครับ
ส่วนเธอเป็นเจ้าของร้านขายอุปกรณ์สักลาย
ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันสามีขี้หึงนะ
ย้อนไปปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เคยหย่ากันไปเพราะสามีเสพยา
หลังจากนั้นก็มาขอคืนดีเธอก็ให้อภัย
อยู่กันมาดีไม่ทะเลาะกันเลยสามปีแต่พักหลัง
สามีมีอาการแปลกบางครั้งพูดคนเดียวโมโหง่ายหวาดระแวง
หวาดระแวงใครบ้างอะผู้ชายทุกคนที่มาคุยกับเธอ
หาว่าเธอคบชู้แล้วก็ทำร้ายร่างกายเจอแบบนี้ไม่ต่ำกว่าห้าครั้งแล้วครับ
วันเกิดเหตุก็เหมือนกันสามีคิดไปบอกว่าเธอมีความสัมพันธ์
กับลูกค้าผู้ชายที่มาซื้อของอธิบายยังไงก็ไม่ฟัง
ทำร้ายเธอไม่ยั้งยั้งไม่ยั้งคุณผู้ชมเห็นภาพไปแล้ว
คุณนัทบอกว่าสามีน่าจะมีอาการทางจิต

เคยแจ้งความไว้ที่สพบังปะอินนะฮะ
เป็นสาขาย่อยนะครับของ สินทิวาธานี

เมื่อวานก็ยังแวะเวียนมาก่อกวนอยู่
หวาดกลัวและไม่กล้าอยู่ร้านขายของแล้ว

เป็นห่วงนะครับลูกชายที่มาเห็นภาพแบบนี้
ฮะ คือว่าเวลามีลูกค้าผู้ชายเข้ามาซื้อของเนี่ยก็เขาก็จะมามีปัญหาตลอดเขาแชทไปด่าน้องเขาหนูก็
น้องเขาก็แชทมาให้หนูดูว่าพี่ผมมาซื้อของเจอแบบนี้เหรอ หนูก็เลยไปว่าเขาว่าทำไมทำแบบนี้ถ้าทำแบบนี้ก็ทำมาหากินไม่ได้เท่านั้นแหละค่ะก็ตามคลิปเลยทำต่อหน้าลูกด้วยไงคะพี่ มัน มัน มันไม่ได้
ใช่ลูกก็ลูกก็ช็อกไปเหมือนกันนะพี่

บอกว่าอยากจะให้ไปบำบัดเรื่องอาการทางจิตเวทด้วยนะ
งั้นเดี๋ยวถ้าหลอนอีกเธอโดนอีก
ล่าสุดนะครับตำรวจเชิญตัวคุณนัทภรรยา

ส่วนในปุ่นในปุ่นคือคนก่อเหตุ
ปฏิเสธการเข้าให้ปากคำในวันนี้
ทีมข่าวพยายามติดต่อไปหาในปุ่นนะครับ

แต่เขาปฏิเสธบอกยังไม่พร้อมแล้ว อ้างด้วยว่าวัน เกิดเหตุ อ้าว วางของ
ทำร้ายภรรยาเนี่ยเขาไม่ได้เสพยานะ

ไม่เป็นไรเดี๋ยวตำรวจออกหมายเรียกให้ในปุ่น
มาให้ปากคำในวันพรุ่งนี้ครับ